สดใหม่ให้

นะ ผมผมมีความเต็มที่

หัวเนี่ยแหละค่ะ มีความถัก จะหันอีท่าไหน มีความถักทอที่เส้นผม หันหลังหันหลังหันหลังให้ดูนี่ท่านผู้ชมนี่ ผมแท้ คุณพระช่วย นี่เป็นงานศิลปะขั้นสูง แอนจี้อย่าไว้ทรงนี้บ้าง เอาไหมคะแองจี้ไว้ผมยาวค่ะ
อยากให้หยุดคิดนิดนึง ของเราเป็นทรงเก๋
ข่าวแรกค่ะ ข่าวแรกเป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก

ครั้งแรกของเอเชียมีการปลูกถ่ายหัวใจไตตับในผู้ป่วยชายคนเดียวด้วยนะคะ
เรียกว่าวิวัฒนาการทางการแพทย์
ที่สามารถช่วยให้ผู้ป่วยให้มีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม
เปิดเผยเมื่อเช้าวานนี้นั่นเองวันที่สองพฤษภานะคะ
ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
มหาวิทยาลัยมหิดลก็เป็นประธานแถลงข่าว
สิริราชปลูกถ่ายสามอวัยวะ
หัวใจตับไตสำเร็จในผู้ป่วยรายเดียว

โดยมีนายแพทย์วิสิตวามวานิชผอโรงพยาบาลสิริราช
ร่วมด้วยทีมศัลยแพทย์ปลูกถ่ายอวัยวะ

คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ดำเนินการปลูกถ่ายอวัยวะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก
ปัจจุบันเนี่ยข้อมูลถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้น
ได้ผ่าตัดปลูกถ่ายไต หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด ราย
ผ่าตัดปลูกถ่ายตับ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ราย
ผ่าตัดปลูกถ่ายหัวใจ หกสิบเจ็ด ราย
นับเป็นโรงพยาบาลที่มีการปลูกถ่ายอวัยวะมากที่สุดในประเทศไทยด้วยนะคะ
ปลูกถ่ายอวัยวะนั้นถือว่าเป็นการรักษามาตรฐาน
สำหรับผู้ป่วยที่มีการทำงานของอวัยวะต่างที่ล้มเหลว
ทำให้ผู้ป่วยสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ
แล้วก็มีชีวิตที่ยั่งยืนยาวนานขึ้น
ส่วนใหญ่การผ่าตัดปลูกถ่าอวัยวะมักทำเพียงแค่หนึ่งอวัยวะเท่านั้น
แต่รอบนี้ต้องบอกเลยว่าทำสามนะคะ
ใช่ปกติจะทำเพียงหนึ่งอวัยวะให้แก่ผู้รับบริจาคหนึ่งรายเท่านั้นนะคะ
ในผู้ป่วยบางรายมีความจำเป็นต้องได้รับการปลูกถ่ายอวัยวะมากกว่าหนึ่งอวัยวะ
อาจจะมีภาวะไตวายร่วมด้วยเป็นต้น
การผ่าตัดปลูกถ่ายมากกว่าหนึ่งอวัยวะ
สำหรับผู้ป่วยรายนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งในการที่จะช่วยชีวิตของผู้ป่วยได้
แพทย์ประสิทธิ์ก็ยังบอกอีกว่าการผ่าตัดปลูกถ่ายมากกว่าหนึ่งอวัยวะ
ให้แก่ผู้ป่วยรายเดียวกันมีการทำมานานแล้วในต่างประเทศค่ะ

ส่วนใหญ่เป็นการผ่าตัดปลูกถ่ายสองอวัยวะ
อย่างเช่นการปลูกถ่ายหัวใจร่วมกับตับหัวใจกับไตอันนี้เป็นต้นนะคะ
ปัจจุบันเนี่ยทำการปลูกถ่ายไตตับอ่อน สิบ ราย ตับไตอีก แปด ราย
หัวใจปอด ห้า ราย หัวใจตาย สอง ราย ก็ถือว่ามีจำนวนมากที่สุดในประเทศไทยแล้ว
แต่ว่าการปลูกถ่ายอวัยวะทั้งสามอวัยวะในรายเดียว
สำเร็จนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ฟ้าประธานมาก
เพราะว่ายากมากค่ะที่จะได้สามอวัยวะในครั้งเดียวและในคนคนเดียวด้วย
ซึ่งโรคทั้งสามโรคนี้ถ้าเป็นถ้ามีอะไรผิดปกติมักจะไม่มีโอกาสได้แก้ไขใช่ไหม
ใช่แต่อันนี้คือเป็นทั้งหมดในคนคนเดียว

เชิญชวนอย่างนี้เชิญชวนประชาชนให้ร่วมกัน

อันนี้นะเพื่อต่อชีวิตให้กับผู้อื่น

แล้วถ้าพี่เป็นอะไรไปประกาศไว้ตรงนี้เลยนะคะ

ถ้าใช้ได้ทำการ์ดแล้วที่โรงพยาบาลจุฬา
ว่าชาวศิริราชทุกคนก็จะสืบสารพระราชปนิษฐาน

โดยอยากจะเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคเงินก็ได้นะคะ
เข้ากองทุนของโรงพยาบาลสิริราชนะคะ
เพื่อช่วยผู้ป่วยทุกคนสามารถเข้าถึงการรักษา
ที่มีค่าใช้จ่ายสูงได้อย่างเท่าเทียมกัน
ก็ไปได้ที่สิริราชมูลนิธิตึกมหิดลบำเพ็ญชั้นหนึ่ง

เราคนเดียวไม่ต้องไปเอาพยานที่ไหนมา
ถ้าเรามีสติพร้อมเนี่ยนะคะเขาทำให้เลยค่ะ
นะฮะโอเคไปเรื่องต่อไปนะครับ

คือน้องผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขากำลังจะแต่งงานพี่เหมียวคุณผู้ชมครับ
แล้วปรากฏว่าถูกคนเมานะฮะ
แล้วก็ขับไปชนเขาเนี่ยเสียชีวิตคาที่เลยนะครับ
คืออย่างนี้เรื่องเศร้าเนี่ยนะฮะว่าที่เจ้าสาวนะครับ
ซึ่งกำลังจะแต่งงานในเดือนตุลาคมนี้นะครับ
ถูกหนุ่มเมาขับรถชนท้ายดับคาที่นะฮะ
ครอบครัวเนี่ยใจหายมากนะครับ

บอกว่าอยากทำให้ลูกเป็นครั้งสุดท้าย

เมื่อวานนี้นะฮะที่วัดคานหามนะครับที่อุทัย

รถเก๋งชนกับรถจักรยานยนต์

ก็ได้มีการจัดแต่งซุ้มประตู
แบบเดียวกับงานมงคลสมรสนะครับ

นะฮะอายุยี่สิบสี่ปีเนี่ยผู้เสียชีวิตนะฮะ
ได้มีการกล่าวบอกว่าลูกของตนเองนั้น

แปดสี่แปดหก อยุธยาซึ่งมีนายภูเบศเนธงามนะฮะ

ไปชนท้ายรถจักรยานยนต์นะฮะ

กำลังขี่รถกลับมาใกล้จะถึงบ้านอยู่แล้ว

จนกระทั่งร่างเนี่ยเละทั้งตัว

เปิดเสียชีวิตที่ถนนโรจนะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษาที่ผ่านมา

จะแต่งกันในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้
โดยได้ทำพิธีมั่นกันเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานี่เอง

หลังจากนั้นตำรวจได้มีการตรวจแอลกอฮอล
สำหรับคนที่ขับรถกระบะคันนี้ไปชนเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าคนขับที่ว่าชื่อนายภูเบศเนี่ย

ทั้งนี้นะครับตัวพ่อเองกับครอบครัวเนี่ย

อยากจะทำอะไรให้กับลูกสาวไว้ในวาระสุดท้าย
นะฮะแล้วก็ไม่อยากให้เป็นบรรยากาศ

ส่วนการเชิญภาพบางสกุลก็จะเชิญเป็นคู่

พระที่มาสวดบังสกุลก็นิมนต์เป็นคู่เหมือนกันนะฮะ

บอกว่าอยากให้คนที่ดื่มแอลกอฮอล

ไม่อยากให้คนเมาแล้วมาขับรถบนท้องถนนแบบนี้
จะได้ไม่มีการสูญเสียเหมือนครอบครัวของตนเอง

แต่ต้องมาเสียชีวิตก่อนนะฮะอยากให้พี่สาวเนี่ยเป็นรายสุดท้ายของการเมาแล้วขับแล้วมาชน

ว่า ว่าการดื่มโดยไม่บรรยะบรรยังมันทำให้เกิดเรื่องอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียใจด้วยนะคะ มาดูเรื่องนี้ค่ะแบงค์ชาติแจงปมโทษการปลอมธนบัตร เสียใจด้วยเหมือนกันค่ะ
ไม่อัปเดตนะคะในธนบัตรที่เพิ่งออกมาใช้เนี่ยนะคะ
บัตรแบบใหม่ที่ธนาคารแห่งประเทศไทย

ใช้เมื่อวันที่ หก เมษายนพศนี้นะคะ
โดยด้านหลังนั้นธนบัตรมีการพิมพ์ข้อความระบุว่า
โทษฐานปลอมแปลงธนบัตรคือจำคุกตลอดชีวิต
หรือจำคุกอย่างสูง ยี่สิบ ปี หรือปรับอย่างสูง สี่หมื่น บาท
ซึ่งกฎหมายปัจจุบันนั้นบอกว่า ปรับนั้น สองแสน ถึง สี่แสน บาทนะฮะ
แบงค์ชาติก็เลยรายงานว่าคือว่าตอนที่กระบวนการการออกแบบและจัดพิมพ์ธนบัตรใหม่เนี่ยนะคะ
เขาใช้เวลาการเตรียมล่วงหน้าซึ่งกระบวนการการจัดพิมพ์ธนบัตรแบบสิบเจ็ดเนี่ย
เริ่มตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปรากฏข้อความเตือนระบุโทษตามที่เขาได้พิมพ์ไปนั่นแหละค่ะ
เช่นเดียวกับชนบัตรส่วนใหญ่ซึ่งใช้ในปัจจุบันเนี่ยนะคะ
แต่ต่อมานั้นมีการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาพศ สองพันห้าร้อย
ซึ่งปรับปรุงโทษสูงสุดของการปลอมแปลงธนบัตรจาก สี่หมื่น บาทเป็น สี่แสนเนี่ยอย่างที่

ดังนั้นผู้ที่ปลอมหรือแปลงธนบัตรจะต้องได้รับโทษตามกฎบังคับกฎหมายบังคับในของปัจจุบันนี้คือของปี หกสิบ เนี่ยนะคะ
คือไม่ได้ไม่ได้พิมพ์ผิดค่ะเพียงแต่ว่าการที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยมันใช้เวลาก็เลยเป็นกฎหมายเดิมของปีห้าเก้า

ทั้งนี้ในช่วงที่ผ่านมาธนาคารแห่งประเทศไทยได้ดำเนินตามขั้นตอนต่างๆ เพื่อปรับแบบธนบัตรให้สอดคล้องกับกฎหมายที่ออกมาใหม่
โดยทั้ง ห้า ชนิดเนี่ยนะคะราคา ยี่สิบ ห้าสิบ ร้อย บาท และ ห้าร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งพัน บาทเนี่ย
ที่จะออกใช้ตั้งแต่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรบริณฑระเทพยวรางกูล
ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นไป
จะใช้ข้อความว่าการปลอมแปลงธนบัตรเป็นความผิด
ต้องระวังโทษตามประมวลกฎหมายอาญาแทนข้อความเดิม
ซึ่งก็จะไม่มีการผิดแล้วคราวนี้กฎหมายฉบับใดก็เข้าข่ายนี้หมด
เนี่ยนะคะเอาละค่ะก็เป็นอันว่าเข้าใจกันนะคะไม่ได้พิมพ์ผิดค่ะ
โอเคนะครับนั่นก็เป็นในช่วงแรกของเรา
ในช่วงหน้าคุณจะมีอะไรดิฉันมีเรื่องงูเห่า
หลอกกันได้ป้าสั่งซื้อฟันปลอมแต่ใส่เข้าปากไม่ได้
อาจจะแบบว่าไม่พอดีไหม

เอามา หลอกกันได้ป้าโวยลั่น
สั่งซื้อ ฟัน ปลอมทาง เฟซ ใส่ปาก ไม่เข้าบอกงั้นไป ซื้อฟันปลอม ผ่านเฟซแต่ว่า ไม่ พูดพร่ำทำเพลง เข้ามาแรงมาก เออเหรอเหรอเหรอ

มันต้องวัดไหมมันไม่มีทางเข้าไปพอดีปากเราอะ
หรอกคือป้าแกเป็นชาวสวนนะฮะที่บ้านค่ายระยองนะฮะ
คือฟันข้างหน้าแกหล่อแบบนี้เห็นไหม

ปรากฏสั่งมาแล้วเนี่ยแต่ใส่ไม่ได้
นี่ไปใส่ไงมันค้างงั้นเห็นไหมล่ะ

ผู้สื่อข่าวจังหวัดระยองได้เดินทางไปพบกับนางอานันต์นะฮะ
ชุมวรถายี

นี่อายุหกสิบสองนะอาชีพเนี่ยเป็นชาวสวนนะปลูกต้นไม้เลี้ยงไก่
นางอนันต์เนี่ยบอกว่าตัวเองเป็นคนฟันหล่อซี่นะ
แต่ตัวเองอยากสวยอยากให้ดูดีหน่อย
ก่อนไปเห็นโฆษณาในเฟซบุ๊กก็เลยมีการสั่งซื้อ
ที่เขาขายโฆษณาเนี่ยนะโฆษณาขายเนี่ยนะเขาชุดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แต่ถ้าสั่งสองชุดนะฮะราคาแค่ห้าสิบบาท

แต่ถ้าสั่งอีกสองอันอันต่อไปห้าสิบบาท

เหมือนมันงอได้ เหมือนมันงอได้

แต่นี่พอสั่งมาแล้วนะครับ
พอมาถึงเนี่ยก็เปิดต่อหน้าคนส่งของปรากฏว่าลองใส่ดูแล้ว

ก็เลยเอาแช่น้ำอุ่นปรากฏว่าเหนียวเหนอะหนะเลย

ซ้ำยังบล็อกเราอีกหนีไปเลยด้วยซ้ำ

บ้าหรือเปล่าเนี่ย ซื้อมาเนี่ย
เขาบอกเพื่อนบ้านไปว่าเขาว่าบ้าหรือเปล่า

รวมทั้งศูนย์ดำรงธรรมระยองก็ไม่ได้ดำเนินการใดเลย
ติดต่อไปที่สำนักงานนายกมนตรี

หาคนที่เข้าใจภาษาอังกฤษติดต่อให้

แต่ก็ยังสามารถโฆษณาได้ทุกวันนะฮะ

จึงขอให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองของหรือว่าไทยรัฐ

ข่าวใส่ไข่ช่วยตีแผ่ให้นะ
หนูรู้สึกว่าพอมันมาจัดการอะไรเรื่องทั่วไปเนี่ยแต่บาง

อะไรอย่างนี้ อย่างฟันปลอมอย่างนี้นะ

คือตอนนี้เนี่ยเพราะว่าโซเชียลมันทำให้การติดต่อสื่อสารง่าย

ใช่ นี่แล้วเนี่ยต้องไปสั่งบริษัทฝรั่งเลยเหรอคะ

มันไม่ได้อยู่แล้วไง เหงือกวัดฟันใช่ไหม
ต้องใส่สองซี่อย่างนี้ไม่ใช่ใส่ทั้งแถบอย่างนี้
มันอาจจะใส่ได้โดยการที่คุณเองเนี่ยต้องอาจจะต้องเลาะฟันข้างบนทั้งหมดทิ้งไปก่อน
แล้วถึงจะใส่เข้าไปเออ
แต่ถ้าเกิดคุณมีฟันเก่าอยู่แล้วมาใส่เนี่ยมันคงไม่ได้

เด็กมากกว่าที่แบบเมื่อก่อนที่ใส่ฟันแบ็คซิล่าแล้วก็แง่ สวม ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่คือน่าจะใส่ได้หรือความสวยงาม

หรือว่าอาจจะต้องไปขายต่อให้คนอื่น

ไม่ต้องไปขายป้าไม่ต้องไปใช้เอามาขูดมะพร้าวเอา

บอกไปแช่น้ำแล้วเป็นยางเหนียวเหนอะหนะ
ก็ไม่ต้องไปแช่ ก็วัสดุปลอมแน่

ลอมหมด พี่เหมียวใช้ฟันปลอมยังคะ

ยังไม่ใช้ค่ะยังของจริงหมดทุกสิ่ง

แต่ว่าเชื่อหมอดูเชื่อหมองูแนะนำว่าให้เอาขี้งัวกบฝั่งล่างตัวเอง
เธอเลยเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ

นะคะที่อุตรประเทศของอินเดียนะคะ

หลังจากที่ถูกงูฉกได้ไม่นาน

ที่ทำพิธีนำขี้วัวมากบร่าง
อ้างว่าจะช่วยดูดพิษงูออกจากร่างของเธอได้
ชื่อนางดาเวนตรีวัยสามสิบห้าปีนะคะ
ถูกฉกถูกงูเห่าฉกระหว่างที่

อันนี้หมายถึงว่าทางสามีเธอวิ่ง

สามีก็เลยวิ่งไปหาหมองูมาในหมู่บ้านเนี่ยนะฮะ

หมองูก็บอกว่าให้ทำพิธี
เอาขี้งัวมากบร่างของนางดาเวนตรีเนี่ย
แล้วก็บอกให้พวกเขาทำทำแบบว่าก็ทำพิธีหลังจากนั้นน่ะ
ก็ถูกฝังไว้ถึงเจ็ดสิบห้านาที
ขาดใจตายค่ะ ตายสิคะ ก็ตาย แค่สิบนาทีก็ตายแล้ว

ไว้รอบแขนของเธอแต่หมองูแนะนำให้เอาขี้วัวมากบทั้งล่าง

เราก็เลยทำตามเพราะว่าหมองูงั้นแสดงว่าแสดงว่าท่าทาง

ทิ้งผมให้รับภาระเลี้ยงดูลูกถึงห้าคนต่อไป

มันกระจายตัวอยู่ตามพื้นที่ชนบทของอินเดีย

ผู้คนยังทำตามความเชื่อหลายอย่างด้วยกันนะฮะ
จนเกิดทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ

คุณ สบายแล้วทีนี้
อย่างของเมื่อก่อนถ้าเกิดเรามีโดนพวกแมงป่องกัด
ก็จะมีอะไรมาพอกๆป่ะคะ อะไรอย่างนี้ อะไรอย่างนั้นแต่อัน
แต่ขี้วัวนี่เรื่องใหม่นี่เพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ย ว่าอินเดียจริงๆเขาก็มีแพทย์พื้นบ้านที่ที่ที่ได้
ผลนะแต่เรื่องนี้นี่ไม่เคยได้ยิน อันนี้พูดยาก ความเชื่อส่วนบุคคลเลยอันนี้ โดนงูกัดเนาะ

เขาจัดมาเพื่อจะให้ทุกคนนั้นเตรียมพร้อมพุงกางค่ะ
เห็นบาร์บีกอนมาเลยค่ะ
น้องเขียวของเรามานี่
นี่เขามาเองอีกแล้ว หันหน้าไปทางคุณผู้ชมด้วยค่ะ ตรงกลางนี่ อย่าชนพี่
อะไรเอาอะไรมาให้ อุ้ยอันนี้มาอย่างนี้ต้องมีข่าวดีแน่
บาร์บีคิวพลาซ่าก็จัดโปรโมชั่นที่ทุกคนรอคอย หนึ่ง ปีมีครั้ง
ครั้งเท่านั้นนะคะกับโปรโมชั่น
อ้าวปีนี้พิเศษมากค่ะเพราะว่าบาร์บีคิวจัดเมนูใหม่
จัดเมนูใหม่มาเสิร์ฟให้ไม่อั้นแล้วก็มีให้เลือกหลายรีฟิลอย่าง
บียอนรีฟิลจัดเซตอลังการอยากกินเท่าไหร่ก็กิน
ไม่ว่าจะเป็นซี่โครงแกะหมักซอส โอ้โหเนื้อสันคอวากิวกุ้งแม่น้ำ
ว้าวหอยแมงผู้นิวซีแลนด์ปลาแซลมอนนอร์เวย์แล้วก็บิงซูพี่
นี่นะฮะ ถูกต้องยิ่งกินเยอะยิ่งได้ส่วนลดมากนะ ยิ่งกินเยอะยิ่งได้ไหม
กินหนึ่งครั้งได้หนึ่งเหรียญนี่ หนึ่งชุดรีฟิลชุดไหนก็ได้นะครับ ได้แล้ว
สะสมครบ สิบ เหรียญได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับนี่นะฮะสะสมครบ ยี่สิบเอ็ด เหรียญได้ส่วนลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ถ้า
สะสมครบ สี่สิบสอง เหรียญจะได้ส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะได้รับเหรียญรางวัลจากบาร์บีคอนไปเลยนะฮะ
Refill แล้วก็ไปสะสมเหรียญกันได้ที่แอปพลิเคชัน อ่าฮะ อ่าแต่วัน นี้เราสามคนขอข้ามขั้นเป็นแชมเปี้ยนไปเลยนะฮะเพราะว่าบาร์บีคอนเขาจัดเหรียญมาแล้วอ๋อให้หมดเลยเหรอแอนจี้โอเคโอเคโอเคโอเค เป็นใช่ค่ะ ใส่ได้เลย
มีเลขอยู่อะ แต่ทุกคนมีเลขอยู่ทั้งหมดมีกี่เหรียญไม่รู้ มาฝากพวกเราคนละหนึ่งเหรียญ

แต่ละกล่องก็จะมีเลขของตัวเองอยู่ไง

ใส่อารมณ์เรื่องหวยค่ะเราพูดเรื่องบาร์บีกอน
เหรียญเขาทำมาจากเตา

โอ้เหรียญใหญ่ของเราอีกอะ ไม่เดี๋ยวรู้เขาพูดอะไรอะ ฉัน

ไม่มีเหรอนี่ใครอยากไปลองโปรโมชั่น refill ติดตามรายละเอียดได้เลยนะครับ ใครอยากได้ใช่ไหมคะ เขาบอกนี้ ไม่
ไม่แต่จริงเท่มากเลยนะเหรียญแบบนี้นะ

เขาบอกว่าถ้าอยากจะไล่เหรียญแชมเปียนแบบนี้ไม่ยากค่ะ
ยกทีมยกแก๊งเพื่อนในออฟฟิศมาเลยนะคะ
ไม่กี่รอบก็ได้แล้วด้วยนะคะ
แล้วก็รับส่วนลดด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โปรดีๆแบบนี้
เริ่มวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกหนึ่งนะคะ
ใครที่เป็นแฟนบาร์บีคิวพลาซ่าอยู่ตอนนี้ก็รีบไปตักตวงก่อนจะหมดโปรโมชั่น
กัดมือกัดมือ พี่หนุ่ม
หนูอยากรู้แล้วบาร์บีคอนเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย
เออตัวผู้ตัวเมียบอกมา ขอพิสูจน์หน่อยได้ไหมคะ
ตัวผู้ ตัวผู้ ไม่ก็เป็นตัวผู้ ไม่จริง ทำท่าแมนๆอย่างนี้
เขาอาจจะเป็นเก้งกวางเหมือนนี้ก็ได้ ตั้งแต่หน้าพี่พี่พี่หนุ่มมา ไม่ใช่
หน้าเขาเป็นผู้ชาย สปอร์ตแมนมาก
แต่เรารู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายนะ ผู้ชายถ้าเกิดว่าถ้าไม่มีเขานี่เป็นตัวเมีย
อ๋อนี่ใส่มงกุฎไม่รู้สิ
เออจริงจริงหน้าตาเขาดูเป็นผู้ชาย อยากพิสูจน์ก็ไปถามเขาที่ร้าน
แต่น้องชอบเหรียญแบบนี้รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนักกีฬา
เพราะมันจะมีความรู้สึกว่าเวลาเราแข่งกันสมัยก่อนกว่าเรา จะได้เหรียญ แล้วพี่เมย์จะแข่งกีฬาอะไรดีคะรักมารา
หรือเปล่า ย้ำอีกครั้งหนึ่ง

กินหนึ่งครั้งคุณจะได้หนึ่งเหรียญนะครับ

สะสมครบ สิบ เหรียญได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นป่ะ
สะสม ยี่สิบเอ็ด เหรียญได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์
สะสมครบ สิบสอง เหรียญจะได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ
นี่นะเป็นเหรียญรางวัลจากบาร์บีกอนนะครับ

ได้ทีเดียวเลย อันนี้เราได้หนึ่งเหรียญแล้วไหม สงสัยจะได้เลย

งั้นเราจะเริ่มแข่งขันพรุ่งนี้ในเรื่องของการกินนะไปแข่งกินกัน

ทำแบบกระโหลกกระลานะคะคุณ

ก็อย่าลืมนะฮะเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่แฟนเพจ
หนึ่งเดือนเลยนะคะตั้งแต่วันวันวันที่หนึ่งพฤษภาคมผ่านไปแล้วถึงเนี่ยเลยสิ้นเดือนสิ้นเดือน มิถุนา สิ้นเดือนหน้า
โอเค สองเดือน ไปกินกันนะฮะ เยอะ ๆ เลยนะ สองเดือน สองเดือนเลยนะผู้ชม
โอเคเดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
วันก่อนเราได้มีการพูดคุยถึงเรื่องราวของกล้องห้วยไร่นะครับ
ว่ากล้องเนี่ยไปเบี้ยวเงินเขาไปเบี้ยวงานเขาเขามาจำมาแล้วแล้วผมก็ไปเจอได้โทรคุยกับคุณก้อง
คุณก้องก็บอกเหตุผลมาว่าอย่างนี้อย่างนี้ปรากฏว่าพอผมมาพูดในรายการนี้
มีทางฝั่งตรงข้ามนะฮะซึ่งอยู่ต่างประเทศนะอยู่ที่เดนมาร์ก
ไลน์มาด่าผมเออส่งไอจีมาด่าผมว่าผมนำเสนอข่าวเอ็นเอียง
เพราะว่ามีคนถามมาเยอะว่าทำไงถึงได้เหรียญอันนี้
คืออย่างนี้บอกก่อนว่าเหรียญนี้มันเป็นเหรียญแชมป์
นะฮะถ้าเกิดว่าใครที่กินได้เยอะเนี่ยเราจะมีเหรียญแบบนี้มอบให้
แต่ทีนี้ไอ้คำว่าเหรียญเมื่อกี้นี่คือสิบเหรียญได้ส่วนลด
ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเหรียญได้สิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะมันเป็นเหรียญซึ่งอยู่ในแอปพลิเคชันอันนี้
คุณโหลดไปเลยนะยิงคิว
คืออย่างนี้ในการที่จะไปกินทุกครั้ง
ก็คือคุณสามารถที่จะสะสมเหรียญในแอปพลิเคชันได้
คือหนึ่งเหรียญแล้วก็มีการสะสมไปเรื่อย

สะสมครบสะสมไปเรื่อยแบบนี้โดยที่เราก็ไม่ต้องพกเหรียญนะ
แต่เรามีอยู่ในเครื่องมือถือของเราเลย
หลังจากนั้นกินไปเรื่อยถ้าสมมุติคุณได้ครบ สี่สิบสอง เหรียญเนี่ย
แต่ถ้าสมมุติว่าคุณกินเข้าไปแบบว่าเก่งมากในแต่ละสาขาที่คุณไป
คุณก็มีโอกาสชิงแชมป์เหรียญนี้ได้ค่ะ เหรียญทอง limited จะเป็นของคุณ เหมือนกันแข่งขัน
รู้จักกันในฐานะเป็นพี่น้องในวงการนะฮะ ก็เหมือนกับรู้จักกันทุกๆคนในวงการนะฮะทีเนี้ยวันก่อนเนี่ยผมได้มีการมาพูดคุยถึงเรื่องราวของคุณก้องบนเวทีเนี้ย นะฮะในรายการ จ้ะ

บอกว่าผมได้มีการเจอไม่เจอสิโทรคุยกับคุณก้องคุณก้องแก
เรื่องนี้ก็เป็นข่าวออกมาเหมือนกันนะที่ว่ามีคนกลางถูกไหมฮะ

คือวันที่๑จนถึงวันที่๔
แต่ปรากฏว่ามันเกิดเอ็กซีเดนอะไรสักอย่างเข้าไปไม่ได้
เขาติดงานอื่นมีรับงานซ้อนอันนี้คือในมุมของกล้องห้วยไล่
นึกออกไหมฮะในมุมกล้องห้วยไล่ที่ผมได้ยินมา
ผมก็พูดตามที่กล้องเขาบอกมาแบบนี้ก็เล่าให้ฟัง
แต่ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการนำเสนอข่าวของกล้องห้วยไล่
ก็นำเสนอในมุมของผู้จัดงานไปแล้ว
มีการพูดออกไปแล้วแต่คนละวันเท่านั้นเอง

ปรากฏว่ามันมีทาง

เป็นคนเป็นคนรู้จักในผู้จัดหรือเปล่า

คุณหนุ่มในฐานะคุณทำหน้าที่ผู้ประกาศข่าวเสนอข่าว

ที่ผ่านมาในกล้องห้วยไร่เนี่ยเบี้ยวคิวคอนเสิร์ตในยุโรป

ก่อนที่คุณจะนำเสนอข่าวคุณควรให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย

การที่คุณฟังความข้างเดียวแล้วนำมาเสนอข่าว
โดยไม่มีหลักฐานเอกสารหรือคลิปหรือรูปภาพที่พิสูจน์ได้นั้น
มันไม่ยุติธรรมสำหรับคนกลางที่คุณพาดพิงถึง
อีกทั้งยังเป็นการโยนความผิดให้อีกฝ่าย

และชื่อเสียงโดยที่ไม่ได้ให้โอกาสได้โต้แย้งกลับเลย
และยังทำให้คนอื่นที่โทษนะฮะ
ยังทำให้คนที่ไม่ได้ติดตามข่าวหรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่แรกเนี่ย
เกิดการเข้าใจผิดและได้รับข่าวสารที่บิดเบือน
ในฐานะผู้นำเสนอข่าวคุณควรนำเสนอข่าวที่เป็นจริง
มีความเป็นกลางในการนำเสนอข่าว
แล้วให้คนดูตัดสินเอง

มีจัญญาบันในการนำเสนอข่าวมากกว่านี้

แล้วคุณตอบ แล้วก็แท็กมาหาผม
หลังจากนั้นก็มีคนคนหนึ่งคนนี้น่าจะเป็นเป็นคนจัดงานที่เดนมาร์ก

การศึกษาก็มีหน้าตาก็ดี
เด็กไม่มีไม่มีทั้งวุฒิภาวะจุงจมูก
สงสัยจะได้แจกฟางอัดเม็ดให้อีกคนให้ทาน

แล้วก็ยังมีผมก็เลยเข้าไปตอบบอกว่า
ผมไม่ได้ฟันทงว่ากล้องถูกนะครับ
ผมแค่เล่าให้ฟังว่าพอดีได้คุยกับกล้อง

เรื่องทางฝั่งของคุณเองเนี่ยผมก็เคยนำเสนอ
การที่นำเสนอของทั้งสองฝ่ายเนี่ยทั้งสองฝั่งผมว่าโอเคนะครับ
เพียงแต่ว่าเป็นการนำเสนอคนละวัน

คำว่าคนกลางเนี่ยผมยังไม่รู้คนกลางคือใคร
ผมก็พูดตามคุณก้องว่าเออคนกลาง

การที่ผมพูดไปเนี่ยผมพูดตามที่ได้ยินมา
ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้เข้าข้างใคร

ผมให้ขอมาออกรายการผม

ทางฝั่งคุณก้องเขาก็จะมาฟ้องคุณได้อีก

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดมันต้องพูดสองฝั่งพร้อมกัน
ใช่ไหมฮะอันนี้คือผมก็ปฏิเสธไป

แต่ถ้าคุณหนุ่มย้อนกลับไปดูเทปวันนั้นนะ
คุณจะรู้ว่าสุดท้ายปัญหาที่เกิดขึ้นคนกลางนั่นแหละ

ตอนนี้ยังไม่รู้เลยรู้ใช่ไหมว่าคนกลางคือใครอยู่ดี
นะฮะคือนั่นน่ะก็คือเข้ามาว่าว่าผม
แต่สิ่งที่ผมรู้สึกแบบผมไม่แฮปปี้ก็คือว่า

คือการนำเสนอข่าวของข่าวใส่ไข่

ผมไม่ได้นำเสนอในมุมคุณพร้อมกับของคุณก้องในวันเดียวกัน

แต่ผมก็ไม่ใช่ต้องมาด่าผมว่ามีจัญญาบัน
หรือว่าผมเป็นควายต้องมานั่งกินอะไรอัดเม็ดอะไรอย่างนี้
ถึงรายการเราก็เสนอข่าวของฝั่งอีกฝั่งหนึ่งไปแล้ว เสนอไปแล้ว

วันเนี่ยมันอยู่ที่ข่าวที่อัปเดตในแต่ละวันด้วยอย่าง

ดังนั้นในวันที่คุณก้องนำเสนอข่าวของคุณก้อง

อาจจะต้องติดตามข่าวสารตลอดทุกวันนะคะ

แล้วผมผมไม่ชอบที่มาด่าผมว่า

ใจเย็นใจเย็นใจร่มใจร่ม

ผมไปถามคนอื่นคนอื่นบอกว่าไงป่ะอ๋อ
ก็คงจะเหมือนคุณหรือเปล่าที่ถูกกล้องเขา

แล้วก็ไม่ได้มีการพูดพาดพิงถึงคนกลาง

ในการที่จะพูดอะไรออกไป นะครับ อืม

มาเรื่องของคุณชมพู่บ้างดีกว่า
ชมพู่อรยาก็จะเดินพรมแดงคานปีสุดท้ายจริงหรือเปล่า
นี่แหละค่ะกลายเป็นที่สงสัยว่านางเอกซุปตา

จะเดินพรมแดงที่เมืองคานปีนี้เป็นปีสุดท้ายหรือเปล่า

เจ้าตัวนั้นตั้งใจจะให้การเดินครั้งนี้
เป็นเสมือนก้าวสุดท้ายที่จะได้เดินพรมแดงที่คานส์แล้ว
เจอคุณชมพู่ก็เลยไปถามถึงเรื่องนี้กัน
ว่าเตรียมความพร้อมในครั้งนี้ยังไงบ้าง

ชมออกเดินทางคืนวันจันทร์หน้าแล้วค่ะ

เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ชมไม่ได้บินไป

ดังนั้นหลายชุดก็ต้องไปลุ้นเอาที่นู่น

ถามว่าจะฟูฟ่องหรือว่าเรียบหรู
ลุคที่เตรียมไปก็ตอนนี้มีทำเป็นสองลุคนะคะ

มีไหมฮะ
แต่ก็คือทำให้เหมือนทุกปีเป็นปีสุดท้ายแค่นั้นเอง

ก็คือแค่บอกว่าทำทุกครั้งให้มันเหมือนครั้งสุดท้ายอะไรอย่างนี้ค่ะ

มาคิดได้ตอนที่ช่วงทริปก่อนอันนี้คือไปปารีสแล้วไปกันทั้งบ้าน

เพราะว่าสังเกตว่าเวลาไปสงการ

คุณชมพู่ก็บอกไปแล้วเขาก็ยังไม่รู้หรอกว่าปีนี้ปีสุดท้ายหรือว่าไม่สุดท้าย
ก็ทำเหมือนทุกปีเป็นปีสุดท้ายแค่นั้นเองคือเอาง่ายเต็มที่ทุกครั้งในการไปนั่นเองนะคะ
พร้อมกับซุปเปอร์สตาร์สาวตัวแม่คุณชมพู่อรยานี่แหละนะคะ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากเราเคยเห็นแต่พี่ชมพู่เนี่ยไปเดินพรมแดงก็เป็นอะไรที่น่าสนุก
แต่ก็หวังว่าจะไม่เปรียบเทียบกันนะคะ
เพราะว่าเราไปทำงานกันเต็มที่ทุกวันอยู่แล้ว
ส่วนเราจะไปเดินในปีหน้าไหมเนี่ย

เพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่ผู้หญิงทุกคนฝ่ายฝันน่าจะสนุกดี
คุณมาริยาก็บอกว่าแบบนี้ แต่เขา

เข้าแต่งหน้าทำผมคือทุกอย่างฟิกหมด
แล้วก็เดินออกไปทำงานแล้วออกทำงานแล้วก็หลับ
คือเหมือนไปทำงานเหมือนเป็นกะเวลาเลย แน่นไปถึงก็ทำงานเลยแล้วก็เสร็จปุ๊บกลับเลยไม่ได้มาลันลา คือจะไม่มีเวลาได้ดูลูกคือ
ลูกอยู่เมืองไทยกับที่นู่นมีค่าเท่ากันคือจะต้องยุ่งตลอดเวลา นะฮะ ส่วนเรื่องคุณมิวนะคะ ตอนนี้ก็คนก็ไปถามว่านอยหรือเปล่าเนี่ย
แย่งคู่จิ้นไปคือคุณโป๊ปตอนนี้ไปคู่กับเบลล่าอเจ้าไปแล้วนะฮะ

ครพีเรียสแล้วก็พรีเซนเตอร์อะไรเนี่ยไอ้พรีเซนเตอร์อะไรเขาก็ลุมลุม
นี่เป็นช่วงถ่ายทำค่ะมีทั้งหนังทั้งละครกำลังถ่ายทำ

แต่ว่าก็จะเห็นได้จากโฆษณาไปก่อนนะคะ
พรีเซนเตอร์ก็ถ่ายทำอยู่เดี๋ยวคงได้ออกมาเป็นชุดใหม่บ้าง

มีพรีเซนเตอร์บางตัวนั้นมาเปลี่ยนเราก็ไม่ทราบค่ะ
ต้องไปถามลูกค้าเอาเอง
แต่ที่เคยเป็นพรีเซนเตอร์ก็ยังอยู่นะคะ
แล้วตัวเดิมก็ยังมีอยู่ตัวใหม่ก็มีเข้ามาบ้างค่ะ
ถามว่าเซ็งไหมที่โดนเปรียบเทียบ
ก็บอกว่าไม่เซ็งค่ะเพราะว่าเป็นช่วงของบุภเพเขาจริง
เปรียบเทียบมันมีตลอดเวลาอยู่แล้วก็ชินแล้ว

และงานเราก็ยังแน่นอยู่เมื่อวันแรงงานยังไม่ได้หยุดเลย

แต่พี่อย่าหยุดเพราะพี่เป็นกรรมกร
แต่อาจจะเป็นงานที่ทำแล้วยังไม่ได้ออกไปให้คนเห็นนะคะ

มันอาจจะเป็นโป๊เบลล่ามาเยอะหน่อยก็เข้าใจนะฮะ
แล้วน้องก็ชื่นชมไม่ได้น้อยค่ะชื่นชมว่ามีละครมา
คนชื่นชมละครน้องเขาก็ชื่นชมไปด้วยนะฮะ
ก็ดูอินกับคู่พระคู่นางของเรื่อง
แต่ซึ่งเรื่องพี่โป๊ปเนี่ยยังไม่ได้เจอกัน
มีแซวไหมก็ไม่ค่ะติดตามผลงานกันอยู่
ไปไหนห้างแตกก็ถ้าเจอก็จะแซวว่าพี่โป๊ปห้างแตก พี่โป๊ปห้างแตก
ร้อนกว่าพี่โป๊ปตอนนี้ร้อนกว่านี้ก็พี่โป๊ปแล้วล่ะค่ะ

มันอย่างนี้ในวงการเราเนี่ยคุณนะมันอยู่เนี่ย
คือเราปฏิเสธไม่ได้หรอกทุกอย่างคือการแข่งขัน

เราจะอยู่ได้ก็เราจะต้องใจไม่ใช่แบบว่าร้อนอิจฉา
ใครประสบความสำเร็จเราชื่นชมเราถึงจะมีความสุข
แล้วก็ทำงานของเราต่อไปแข่งกับตัวเอง

คุณหนุ่มก็ส่งอาหารเม็ดไปให้เขาแทนสิครับ
คุณป้อม ป๋อมเหรอบอมไม่เอาค่ะไม่เอา
ใจร้าย แต่อ่านแล้วหนูก็จะขำดูสิ
แฟนคลับคุณหนุ่มเดือดร้อนเลยอ้าวคุณหนุ่มเขาโอเคแล้วค่ะเขา
ไรครับแต่เมื่อกี้ ไม่ คุณหนุ่มกัญชัยของเราคุณสุข
ไม่ครับคือก็เข้าใจเขานะคือเขาเองก็
ขอโทษนะอันนี้พูดตรงเขาเองก็อาจจะทุกข์ใจ
เพราะเท่าที่ผมฟังมาในมุมของทางฝั่งเขาเองเนี่ย

คือถ้า คือผมฟังทั้งสองฝั่งแล้วเนี่ยก็เห็นใจเหมือนกัน กับเขาเสียเครดิต
เพราะว่าทางเขาก็มีหลักฐานพอสมควร
ที่จะกล่าวยืนยันได้ว่าทางฝั่งคุณก้องเองเนี่ย
มีเจตนาที่จะไปร่วมงานกับเขา

แต่ในสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยผมพูดแค่ว่า
ทางฝั่งกล้องเนี่ยเขาออกมาพูดแบบนี้

ผมก็แค่เอามาบอกว่าเขาพูดแบบนี้นะ

ผมว่าเขาคงมีการฟ้อง เพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบเรื่อง ทำงานกัน อืม ยังยังนะ ยังไม่รู้ใช่ไหมยังไม่ได้ฟ้องนะ เออ คือคือทางฝั่งหนึ่งอะเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะทางฝั่งก็บอกมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะว่า ทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นที่คนกลางหรืออะไรเงี้ยที่ เขาพูดมานะแต่ทางฝั่งนี้ก็บอกไม่ทางฝั่งนี้ก็มีหลักฐาน นะเขาก็โชว์หลักฐานไปดูมีการพูดคุยกับ เออค่ะ
กล้องโดยตรงเออไม่ได้มีการผ่านคนกลางเลยกล้องรู้อยู่แก่ใจ อ่า เขาว่า อย่างนั้น อืม เออ คุณไปเคลียร์กันเองผมแค่มาพูด ให้ฟังเนอะ เออ หนู ว่านะ สุดท้ายก็อาจจะต้องเป็นปัญหาเขาที่เขาจะต้องเคลียร์กันเองก่อนละ ก่อนจะ ไปถึงขั้นนั้นนะ อืม อืมนะอ้าวมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของกิจกรรมจากอิชิตันรหัสรวยเปรี้ยงฝาเดียว สี่ คัน้ขับมันทั้งบ้ามาอีก แล ว
ตอนนี้แจกไปแล้วเกือบ สี่ร้อย รางวัลนะคะ ถูกต้องนะครับ วันพรุ่งนี้นะฮะ สี่ พฤษภาคมนะครับ ทางอิชิตันชิวๆนะฮะ
ชาเขียวกลิ่นผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว
เตรียมรางวัลที่รับรองว่าโดนใจวัยว้าวุ่น
นั่นนะแล้วก็วัยโจอย่างพวกเราแน่นอนนะครับ ครั้งนี้นะฮะเป็นของรางวัลที่จะเติมความสนุกให้กับชีวิต พวกเรา
แต่จะเป็นอะไรไปดูกันเลย มา ลองแอบดู สิ
ของรางวัลชิ้นนี้เนี่ยสามารถเล่นคนเดียวก็ได้ เล่นออนไลน์ก็ได้
เหรอ อ้าวเฉลยเลยเฉลยเลยเฉลยเลย
ว้าวแจกถึงสิบรางวัลขอบอกว่ารุ่นนี้นะคะเจ๋งสุดค่ะ
ราฟิกทรงพลังเกมฮิตใหม่นั้นอัปเดตต่อเนื่องและดูหนังฟังเพลงได้ด้วย
เล่นโซเชียลได้ความบันเทิงครบครัน
ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นนะฮะรีบส่งรหัสใต้ฝาหรือว่าในกล่องนะฮะกลุ่มผลิตภัณฑ์นะครับ
ทุกขนาดทุกรสชาติแล้วก็ตามนะฮะด้วยการกดดอกจันเจ็ดเก้าเจ็ดดอกจัน
ตามด้วยรหัสสิบหลักหลังจากนั้นกดสี่เหลี่ยมนะฮะแล้วก็โทรออกนะครับ
ฟรีทุกเครือข่ายนะครับที่สำคัญนะครับ
ส่งรหัสหนึ่งครั้งลุ้นรางวัลสองต่อทั้งรางวัลใหญ่นะฮะ
แล้วก็นั่นก็คือรางวัลที่หนึ่งแจกรถสี่คันนะฮะ
คนเดียวนะครับรับของรางวัลสี่คันนะฮะ
รวมมูลค่า สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
เริ่มวันนี้ถึงเก้าพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนี้แหละจ๊
ส่งกันแล้วนะคะแล้วก็รางวัลดีต่อใจ
คือรางวัล Big Surprise นะคะที่เตรียมของรางวัลในฝัน

ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
โดยจะจับรางวัลทุกวันจันทร์พุธศุกร์
โอเคนะครับช่วงหน้า

เหรอ เฮ้ย

ฉันเองจะเป็นคนที่จะมาเปิดเผย
มีอยู่ตรงไหนจะไม่รู้เลย พี่เป็นคนสักให้เหรอคะ

ไม่ได้ จุ๋ยวรัฐยามีรอยสักที่ไม่มีใครเคยเห็น

ใครจะนึกว่าสาวจุ๋ยหน้าหวานอย่างนี้จะมีรอยสักเหมือนกัน
แล้วเขาก็ให้ช่างศักดิ์นั้นสักเอาไว้

เพราะรอยสักดังกล่าวอยู่ที่สะโพก

เวลาทำงานจึงไม่เห็นเพราะเขาไม่ได้มาเปิดสะโพกทำงาน
จึงไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานแม้แต่น้อย
ล่าสุดนะคะเมื่อวันที่สามเนี่ยค่ะกับวันนี้นะคะ
เว็บไซต์ทีวีพูลได้มาเปิดเผยภาพของจุ๋ย
อยู่เหนือ สะโพก อ่า มีรอยสักให้เห็นซึ่งแม้จะไม่เห็นเต็มตาซึ่งมันใหญ่กว่านี้นะฮะ อ๋อ ใส่ชุดออกกำลัง กาย
บอกได้เลยว่าเป็นรอยสักที่มีขนาดกระทัดรัดที่จุ๋ยและเหตุที่จุ๋ยสักนั้น
ไม่นะพี่ไม่กระทัดรัดนะผมว่ามันยาวมาทีข้างหนึ่งเห็นป่ะ
จากเอวข้างขวามาถึง ข้าง ซ้ายเลย เดี๋ยว เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังว่ามันคือลายอะไร
คือเขาบอกว่าจุ๋ยเนี่ยเคยไปทำเลเซอร์อะไรมาสักอย่าง
มันทำด้วยกิ่งทำด้วยไม้วีโลเป็นวงกลมแล้วก็
แล้วก็ถัก ตะข่ายไว้ ตรงกลางไว้ดักความฝัน แล้วก็ เออคุณมันเหมือนมีตา ข่ายอยู่ข้าง ในอะเออเหรอเหรอเหรอ ผมไม่ค่อยรู้
ใช่แล้วก็ตรงข้างล่างเนี่ยจะห้อยขนนกแล้วก็ลูก
ปัด ใช่ใช่แล้วเขาก็จะแขวนเอาไว้
ของพี่หนุ่มก็มี มึงกือ นี่ พี่หนุ่มมีด้วยเหรอ
โอ้โหจิ๋วริ้วเลยพอเจอของพี่จุ๋ยอะ

คือเขาจะเป็นเครื่องรางของอินเดียนแดงเนี่ยนะฮะ
เขาจะบอกว่าตรงตะข่ายมันจะดักความฝันที่ไม่ดี

แล้วก็เส้นขนสัตว์นั้นมาสู่ผู้ที่หลับ

แล้วก็เอาสิ่งที่ไม่ดีลอดตะข่ายออกไป

อยู่เหนือสะโพก คือไม่หรอก

รายละเอียดเยอะนะถ้าศักดิ์คิดดู

เจ็บดิ ก็บอกแล้วว่าจิ๋วริ้วแค่ไหน
ตัวอะไรอะ ไม่ได้เจ็บตอนสักเจอ

ผมจะบอกให้แล้วทำไมผมต้องไปสักรู้ป่ะ

ก่อนอกหักก็เลยสักไปสัก
รูปหัวใจอยู่ตรงนี้หัวใจแดง
แล้วมีมังกรเอาตีนจิกหัวใจไว้

อกหักเอามังกรมาขยี้หัวใจตัวเอง

คิดเองมังกรมังกรคือตัวเรา

ไปสักไปสักเปลี่ยนให้เป็นรูปกราฟงกราฟิก
อะไรก็ได้แต่พอดีมันถมแน่นเลยแต่มันถมซะแน่น

เฮ้ยมันน่าเกลียดมากเลยทำไงดีวะอะไรอย่างเงี้ย
ออกมาก็เลยต้องไปศักดิ์เป็นมังกรทับตรงนั้นไปอีก
เอาให้ใหญ่ เป็นรูปอะไรเนี่ยตอนนี้ฉันอยากเห็น
ตกลงตอนนี้ใหญ่ถึงนี่เลยเหรอคะพี่ใหญ่
โหมันใหญ่มาอย่างนี้เลยเนี่ยผมใหญ่มานี่เลย

ฉันยอมรับเขาเลยว่าเขาเป็นคนที่เราคาดไม่ถึงในหลายเรื่อง
อกหักเลยเอามังกรตีจิกหัวใจ

เดี๋ยวเรานัดกันพี่จะเล่าให้ฟังทุกอย่างเลย

แต่ตอนนี้พี่ไม่เล่าแล้วเพราะว่าเขาแต่งงาน
มีความสุข มีความเสถียรแล้วพอแล้ว ปิดท้ายนุ่นต๊อดนะฮะ

เขาไปช่วยกันทำมาหากินเปิดร้านก๋วเตี๋ยวบ้าน
ขนาดรวยล้นฟ้าแล้วนะเดี๋ยวไปดูสักนิดนึง
นะครับเนี่ยนะฮะโลกออนไลน์ก็มีการแชร์คลิปหนุ่มตอสนะครับ
ลุกขึ้นมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเล็กนะฮะ
ที่ไม่ใช่ไฮโซโก้ถูอะไรเลยเนี่ยนะ
ตรงข้ามเป็นร้านธรรมดาเล็กทั่วไปนะครับ

แต่ครั้งนี้ดูเหมือนตอสเนี่ยเขาตั้งใจมากกับธุรกิจครั้งนี้นะครับ

แถมยังเป็นพ่อครัวปรุงก๋วยเตี๋ยวเองกับลูกค้าด้วย
โดยมีคุณนุ่นเนี่ยนะฮะเป็นคนรับออเดอร์

อะไร ใครพูดเรื่องร้านคุณตอส พี่ไปกินก๋วยเตี๋ยว มังกร
อาจจะเป็นความหมายไม่ดีก็ได้การที่เอาไปจิกหัวใจอาจจะแบบ
แต่พอทำมาตอนนั้นนะจิกมานะงานรุ่งมากเลยนะ
พอไปถมพอไปถมเป็นสีดำนะโอ้โห

เอ้ามันผ่านไปแล้วทุกวันนี้ดีลาไปก่อน

สวัสดีค่ะ